กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมภาสกรเงินเจริญกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่นะครับ ขออนุญาตท่านประธานอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยขอแสดงความคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะประมาณสัก สองสาม ประเด็นนะครับ
ทางสดขอสไลด์ด้วยครับ ประเด็นที่หนึ่งครับเรื่องการจัดทำงบประมาณนะครับ ผมได้ฟังเพื่อนเพื่อนสมาชิกอภิปรายมาสองวันนะครับเกี่ยวกับการจัดทำ ร่างงบประมาณรายจ่ายเนี่ย ผมมีความคิดเห็นแบบนี้ครับขอหน้าต่อไปด้วยครับเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างงบประมาณรายจ่ายและประสิทธิภาพการเบิกจ่ายงบเงินงบประมาณนะครับ
ขอสไลด์หน้าต่อไปครับ ผมทำเพื่อให้เห็น ง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายของเราเนี่ยมันมีเงื่อนไขในการจัดทำหลายประการนะครับอย่างที่ท่านสมาชิกได้ อภิปรายกันไปในหลายๆท่านแล้วนะครับในเชิงลึกว่ามีอะไรบ้างเราคงไม่ได้กล่าวถึงแต่อยากจะชี้ให้เห็นว่า เมื่อเปรียบเทียบโครงสร้างงบประมาณรายจ่ายสามปีย้อนหลังกราฟทางด้านซ้ายนะครับจะ

มันอาจจะมีความขั้นตอนต่างๆในการ ซื้อจัดจ้างก็ได้หรือขบวนการต่างๆก็แล้วแต่ซึ่งหมายความว่า เรา ต้องมีการปรับปรุงวิธีคิดวิธีการทำงาน ให้มันดีขึ้น ไม่ไม่ได้หมายความว่าการทำงบประมาณวันนี้เนี่ยมันไม่ดีเราเข้าใจว่าการมีระเบียบ ต่างๆหรือเงื่อนไขต่างๆเนี่ยเพื่อควบคุม วินัยการเงินการคลังของ
ประเทศของเราเช่นกันแต่หมายความว่าวิธีการทำงานหรือระเบียบ วิธีการคิดที่จะทำงบประมาณเนี่ยมันปรับเปลี่ยนได้นะครับขอสไลด์หน้าต่อไปครับอยากจะเห็นอย่างนี้ครับ วันนี้เนี่ยมันเกิดวิกฤต โควิดทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวที่เจอนะครับจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เราคุยกันณวันนี้เนี่ย คือถ้าเราฉีดวัค
ซีน ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในสิ้นปีนี้นะครับห้าสิบล้านคนหรืออาจจะเกินปีหน้าไปหน่อยหนึ่งเนี่ย เราเชื่อว่าการส่งออกและจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยณวันนี้จะสังเกตได้ว่าแนวโน้มเนี่ยกราฟเนี่ยมันหัวดิ่งเลยฮะ ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวนี่คือศูนย์เลยนะครับ มันจะดีขึ้น ช่วยทำให้เศรษฐกิจภาพรวมของเราเนี่ยจะดีขึ้น จี ดี พี ต่างๆก็จะดีขึ้นด้วย ในขณะที่

เปล่าเราจะทำได้หรือเปล่า ผมเลยอยากให้เห็นแบบนี้ครับ ว่าขอสไลด์ต่อไปครับ
ผมมีโอกาสได้ประชุมกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรม ได้มีโอกาสเชิญหน่วยงานหนึ่งเข้ามาครับ
ชื่อหน่วยงานศูนย์วิจัยวัคซีน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้มีการพูดคุยกันสอบถามกันครับ
ก็ปรากฏว่า เออที่ประเทศไทยเนี่ย

ผมก็เลยขออนุญาตตัดสไลด์ของทาง ศูนย์วิจัยวัคซีนจุฬาลงกรณ์มาให้เห็น
และสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนในประเทศว่า
การแพทย์เราเนี่ยไม่ได้น้อยหน้าคนในโลกนี้เลย
ลองดูด้านบนด้านซ้ายนะครับ
เมื่อมา ทดสอบเนี่ย เมื่อเทียบกับ ผลการวิจัยเนี่ย
หรือเรามาดูเรื่องของผลการตอบสนองของแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสนะครับ
ปรากฏว่า ปริมาณยาที่ สามสิบ ไมโครกรัม สิบ ไมโครกรัม และ หนึ่ง ไมโครกรัม
อันนี้เราเราเทสอยู่สามขนาด มีผลแทบจะใกล้เคียงกันเลยฮะ
แต่ในขณะที่สิบไมโครกรัมของเราเนี่ย
ผลที่ตอบสนองของแอนติบอดีต่อเชื้อไวรัสเนี่ย
ถ้าเป็นกราฟตัวล่างนิดนึงนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยก็มีการทดลองในเฟสต่างๆนะ
เข้าใจว่าน่าจะมีถึงเริ่มเข้าไปฉีดในคนแล้วนะครับ
สิ่งที่พูดคุยกันมาเนี่ย ผมมองว่าสิ่งที่เขาขาด
เขาก็บอกว่าเขาขาดเงินทุนครับ
ขาดงบประมาณที่จะวิ่งต่อไป
ซึ่งในเฟสต่อๆไปนี่ต้องใช้เงินเยอะนะครับ
ลองสังเกตว่า วัคซีนหลายๆตัวเนี่ยในโลกนี้ที่ตอนนี้ออกมา
ไม่มีใครทำวิจัยเดี่ยวและสำเร็จ
ต้องมีคนช่วยต้องมีเงินสนับสนุน

ว่าอันนี้มันเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ย ผ่านไปได้
แล้วสิ่งที่เป็นโอกาสในวิกฤตที่เรายังมองเห็นก็คือว่า
ถ้าเราทำสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นซึ่งผมเชื่อว่าเราสามารถทำได้

เราฟื้นฟูการท่องเที่ยวด้วยวัคซีนได้ครับ
สร้างความมั่นใจใครมาเที่ยวไทยฉีดวัคซีนฟรีรักษาฟรี
เพราะว่าอะไรครับวันนี้เราฉีดวัคซีนเนี่ย
ไม่ได้หมายความเข็มเดียวหรือสองเข็มแล้วตลอดชีวิตนะครับ
เดี๋ยวท่านน้องก็ฉีด กระตุ้นอีกนะครับ
จะหนึ่งเข็มหรือสองเข็มอันนี้ยังไม่มีใครทราบ
หมายความว่า อนาคตนี่เผลอๆตัวนี้เราจะต้องมาฉีดกันตลอด
สร้างความเชื่อมั่น ให้คนที่จะท่องเที่ยวเนี่ย
หรือในประเทศต่างๆวันหลังตัวนี้จะเป็นปัจจัยหนึ่ง

อีกอันหนึ่งครับ ลดภาระการใช้เงินงบประมาณในการจัดซื้อจัดสร้างจ้าง
วัคซีนจากต่างประเทศถ้าหากเราสามารถทำวัคซีนตัวนี้ได้
สำเร็จในไทย อีกอันหนึ่งครับผมว่า
มันช่วยคนไทยได้ครับช่วยเพื่อนร่วมโลกได้ครับ
จาก ข้อมูลที่ผมได้อ่านเจอต่างๆข้อวัคซีนในโลกนี้
ณวันนี้นะครับ ไม่มีบริษัทไหนขาดทุน
แย่งกันซื้อครับถ้าวันนี้เนี่ย
รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ลองลงมาช่วยเขาครับ
แล้วให้วัคซีนตัวนี้มันสำเร็จด้วยความรวดเร็ว
ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้ คนไทยทั้งประเทศเนี่ย
หรือเราเนี่ยที่อยากจะเป็นศูนย์การทางการแพทย์ต่างๆเนี่ย
เราพูดได้เต็มตัวครับ เราสามารถทำได้
แล้วผมก็เชื่อว่าเราทำได้ นะครับ
อีกอันหนึ่งก่อนจบนะครับ ผมมีโอกาสเนี่ย
เราได้พูดคุยกันนะก็ถามกันว่าไหวไหม
ผมเจอตอนนี้ถ้าเป็นรายเล็กๆพ่อค้าแม่ค้า
มอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรถามหมดครับไหวไหม
คำตอบฮะไม่ไหว ได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้าง
ก็บางคนก็บอกก็ได้พันหนึ่งมั่งพันอะไรก็แล้วแต่
ซึ่งผมเชื่อว่า มันไม่พอผมก็ถามต่อแล้วไหวไหม
คำตอบคือไม่ไหวครับผมอยากให้มองแบบนี้ครับ
นโยบายที่เราให้ไปเนี่ย มันเป็น แสงสว่างเหมือนไม้ขีดไฟ
พอลงไปแป๊บเดียวก็ดับลองมองนโยบายอื่น หรือเปลี่ยนวิธีการ
แล้วทำให้เขาสามารถยืนอยู่ได้และผ่านไปด้วยกันนะครับ
รัฐบาลอาจจะซื้อของเจ้าใหญ่แล้วมากแล้วมาซื้อเจ้าเล็กก็ได้
ก็ได้นะครับบ้างครับ สุดท้ายครับ ทั้งหมดที่ได้อภิปรายครับ
ไปทั้งหมดเนี่ยผมด้วยความหวังดี ต่อประเทศชาติเหมือนทุกท่านนะ
รัฐบาลฝ่ายค้านทุกคนหวังดีต่อประเทศอยากให้เราก้าวผ่านไปด้วยกันได้นะครับ
อยากให้โปรดพิจารณาและสนับสนุนสิ่งที่ได้อภิปรายไปด้วยนะครับกราบ